คุณผู้ชมไปดูเรื่องความเชื่อและเรื่องของวิทยาศาสตร์กันไปด้วย
ชาวบ้านที่ประจวบฮะเขาไถนาแล้วไปเจอกับหินประหลาดรูปร่างหน้าตาแบบนี้
อะพากันไปที่นี่ฮะบ้านเลขที่ แปดสิบหกทับหนึ่งหมู่หกตำบลหนองนาหองหนองตาแต้ม
อำเภอ ปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปเจอกับหินประหลาดนี่เห็นไหมแผ่นเรียบมันเป็นแผ่นเรียบเลยอะไรเงี้ยแล้วด้าม มันเป็น
เออสีมันดูแปลกนะ เรื่องของเรื่องเจ้าของเขาไปโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ดำมากเนอะ
ที่ใช้ชื่อว่านันทวันรอดวงแล้วก็มีข้อความบอกเอาไว้ว่า
ใครรู้ช่วยบอกทีมันเป็น หรือ ไหล เอาใหม่เอาใหม่มันเป็นอะไรนะ
มันเป็นนินหรือเหล็กไหล อืม เหล็กไหล มันเป็นนิน หรือ
ไหล อ่าคือเขาบอกว่าเขาเจอหินประหลาดเนี่ยอยู่แถวบ้านของตัวเอง
เรื่องของเรื่องวันนั้นน่ะคุณพิเชษ คุณ พิเชษ รักษา วง กับ ร้านโรงจำนำไปดูครับว่า หาข้อส
เขาเนี่ยนะฮะคนนี้ฮะเป็นคนเจอหินเขาเล่าว่าตอนนั้นตัวเขากำลังไถพรวนดิน
แล้วได้ยินเสียงจานไถเนี่ยนะฮะไปกระแทกกับของแข็งดังแกรก
พอดังแกรกแล้วทำไง ชาวบ้านต้องหยุดแล้วก็เอาหูไปแนบใกล้ๆ อุ๊ย ค่ะ
เอ๊ะเสียงมันคุ้นๆเนาะ แกรกเดียวเหรอ เออว่าดักแกรก แกรกเดียว
แล้วก็ต้องลิ้นข้างๆเนี่ยอ๋อ คือเขาเจอในใน
ถ้วยเหรอ เขาเจอในไหน แล้วก็เออ
ตำรวจอยู่นี่ค่ะ ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
คนละแกรกกันแต่เรื่องของเรื่องนะฮะพอได้ยินเสียงแบบนั้น
เขารู้เลยว่าเจอกับสิ่งประหลาดเข้าเพราะว่าไปชนไปเหมือนกับ
ไอ้ไอ้จานไถเนี่ยนะมันต้องไปเจอกับอะไรที่มันแข็ง มาก แข็ง
ใช่ เขาเอามาดู สรุปว่า เอ๊ะไอ้ ก้อนดำๆที่อยู่ในดิน นั่นน่ะ อืมกระจุยขึ้นมานะเออ
ลักษณะผิวมันเรียบแล้วมันขรุขระขรุขระด้วยเอ๊ะไม่แน่ใจว่ามันเป็นดิน
เขาบอกว่าไม่รู้ไม่รู้จริงว่ามันคืออะไร
คุณนันทวันก็เล่าอีกว่าหลังจากที่ไปที่ร้านทองเพื่อให้ดูหน่อยนะว่ามันใช่หรือไม่ใช่
เจ้าของร้านทองก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ดูไม่ออกเหมือนกัน
ก็เลยต้องการให้ผู้เชี่ยวชาญผู้ที่มีความรู้ด้านนี้
มาช่วยดูหน่อยว่ามันคืออะไร
เห็นแล้วมัน ก็อด สงสัยไม่ ได้ตัว เราเองเห็นแล้วเราก็สงสัยเหมือนกัน พูดง่ายๆ ว่ามันไป โดน สิ่งนี้
มาเทียบนะ ใกล้เคียงกับมะนาว
เล็กกว่าไข่ไก่ เยอะเหมือนกัน ใหญ่ ต้น มะนาว เอ อ
เห็นไหม มันแปลกดูเหมือนกัน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเขาก็เชื่อว่าถ้ามัน เป็น ของดีแล้วก็อาจจะมาให้โชคให้ลาบตัวพี่เขาก็ได้ใหญ่ ช่างมันอะ
ก็เลยเก็บเอาไว้ก่อนรอให้ผู้เชี่ยวชาญมาทำการไขความกระจ่างนี้
ส่วนนี้คือป้ายทะเบียนของรถเขาเอามาดูทำไม
แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมของคุณผู้ชมครับ

นินเหรอ เพราะว่าเขาบอกว่านินมันเป็นเป็นเป็นแร่ รัตนาชนิดหนึ่งมันมีโอกาสที่มันอยู่ในดินได้ไงใช่ไหม ใหญ่เท่ามะนาวอืม
แล้วมันจะดังแกรกไง กี่แก๊ก

เอาอีกแล้วไม่ต้องไปโทรตามคุณตำรวจเขางานเยอะ